คุณผู้ชมครับเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาแน่นอน

ไปซ่อมอุปกรณ์การเรียนการสอน
โรงเรียนที่ถูกน้ำท่วมมากกว่าสิบวัน

คืนรอยยิ้มให้กับน้องเพราะว่าวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติด้วย

รายงานสดมาจากอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชเชิญเลยครับ

นะครับคงอยู่ระหว่างการเตรียมตัวที่จะไปเที่ยวงานวันเด็กประจำปีนี้นะครับ
แต่เด็กที่โรงเรียนวัดจันดีอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ยังคงต้องเดินทางมาที่โรงเรียนเพื่อช่วยกันบูรณะซ่อมแซมอุปกรณ์การเรียนการสอนของตัวเองครับ
ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ถูกน้ำท่วมขังมาตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาครับ
จะเห็นได้ว่าระดับน้ำสูงสุดเมื่อวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับมีระดับน้ำที่สูงพอๆกับตัวผมนะครับคือเกือบสองเมตรด้วยกัน
ทำให้บริเวณชั้นหนึ่งของโรงเรียนนี้ถูกน้ำท่วมขังเกือบทั้งหมด
นั่นส่งผลให้อุปกรณ์การเรียนการสอนและสภาพพื้นที่นั้น มีสภาพชำรุดผุพังไปพอสมควรนะครับ
จะเห็นได้ว่าบริเวณลางน้ำในโรงเรียนแห่งนี้ยังคงมีดินโคนถล่มพัดอยู่ตามเซาะร่องต่างๆครับ
เช่นเดียวกันกับอุปกรณ์การเรียนการสอน อย่างโต๊ะนักเรียนตรงนี้นะครับก็จะมีสภาพพังเสียหายพอสมควร
ซึ่งวันนี้หลายหน่วยงานก็จะเข้ามาช่วยกันเตรียมความพร้อมในการซ่อมแซมอุปกรณ์การเรียนการสอนให้น้องๆกลับมา ใช้งานการเรียนการสอนในสัปดาห์หน้าได้ตามปกตินะครับ
ตอนนี้เราอยู่กับท่านผอนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านผอเล่าให้ฟังว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างครับวันนี้ที่จะเกิดขึ้นครับ
ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมโต๊ะเก้าอี้ประตูหน้าต่างแล้วก็กระดานดำ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ มอบถุงยางชีพให้กับนักเรียนที่มีผลกระทบจากน้ำท่วม ด้วย
แล้วก็ มีทุกภาคส่วนนะครับมาช่วยมาช่วยระดมกันเพื่อที่จะให้ให้คืนความสุขให้น้องยิ้มได้ให้กับนักเรียน

อย่างเด็กโรงเรียนนี้เองเนี่ยในของวัดจันดีเองเนี่ยมีเด็กนักเรียนอยู่ประมาณกี่คนครับ
มีตั้งแต่ชั้นมไหนถึงตรงมไหนบ้างครับท่าน

ศึกษาปีที่สาม พันพันแปดสิบคนครับ จำนวนประมาณเท่าไหร่ครับ

หลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมตั้งแต่ต้นช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา

ก็ส่วนหนึ่งที่ที่ได้รับผลกระทบจากจากน้ำท่วมซึ่งซึ่ง
น้ำท่วมคนนี้ครั้งถือว่าเยอะมาก
ซึ่งไม่ได้คิดว่าจะท่วมมากเป็นพิเศษนะครับ
มาตรการในการป้องกันก็มีแต่ว่ามันใช้ไม่ได้
มาจริงมาเอาไม่ทันนะ
ครั้งนี้นี่ท่วมสูงที่สุดในรอบกี่ปี ในรอบ

แต่ว่าเท่าที่ผ่านมาก็
ห้าสิบปีในรอบห้าสิบปีครับ ในรอบห้าสิบ
ปีตอนนี้ทุกคนยังไหวไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ใหญ่และเด็กใช่ไหมฮะ
ไหวครับไหวสู้แล้วครับสู้สู้ครับ
โอเคเดี๋ยวช่วงสายวันนี้เรามาช่วยกัน
ทุกหน่วยงานในวันนี้นะครับก็คาดว่าจะทำให้โรงเรียน
กลับมาเปิดการเรียนการสอนเป็นปกติอย่างถาวรเนี่ย
ในช่วงสัปดาห์หน้าเป็นต้นไป
แต่ยังคงต้องติดตามสถานการณ์น้ำ

รายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ